ตัดพ้อสำหรับพี่ว่าเขาอาจจะยัง
ไม่ดีพอสำหรับนิชา ถามตรงๆ คุณชอบอะไรนิชา คือนิชาเนี่ยผมต้องบอกพี่ก่อนว่ายังพูดไม่ได้ว่าเป็นความรักครั้งใหม่ ถ้าวันหนึ่งผมดีพอผมอาจจะได้เป็น ครับ นิชามองยังไงคะ เนื่องจากเขาเขาบอก
ว่าตัวเองเป็นผู้ชายมีตำหนิ อืม ถ้าเขาถามคำถามนี้หนูจะบอกเขาว่า มันไม่มีคำว่าดีพอค่ะคำว่าดีพอของใครเป็นยังไง แต่หนูรู้สึกว่าถามว่าพอดีหรือยังดีกว่า

อืมโอ้ย แต่หนูไม่เคย
เจอใครที่มาอาบน้ำ
ที่บริษัทแล้วก็ขอ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในหัววันแรกว่าแบบ Oh my god. เออ เออเออเออ

หลังจากเขาขอผ้าเช็ดตัวขอกางเกงในกระดาษ

แต่ว่า วันแรกก็คือไม่ค่อย

หรับวงการนี้ รู้สึก
หลาดค่ะรู้สึกแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอ

เต็มที่ค่ะ ก็รู้สึกแบบโอ้ อ่า อ่า

คนที่แบบเต็มที่อีกคนหนึ่ง

เขาไม่มีบทสนทนาจีบเราเหรอนิชา
มันไม่เป็นการจีบเลยอะค่ะพี่เลมันคือความรู้จักกันไปเรื่อยๆอะค่ะ
อาจจะแปลกมากสำหรับคน อื่นแต่ว่าเป็นอย่างนี้จริงๆอะค่ะคือไป แปลก
ไม่รู้จุดเริ่มต้น แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรคือการจีบ เพราะว่ามันมันรู้จัก มาเรื่อยๆ แล้วมันก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆอะค่ะ
นิชาชอบอะไรในความเป็นโตโน่บ้างค่ะ ชอบอะไรพี่โน่ อืม
หนูชอบความเต็มที่ของเขาค่ะ ค่ะ แบบทั้งเรื่อง ทำงานทั้งการดูแลตัวเอง การดูแลคนรอบข้าง อืม
การมีน้ำใจอะค่ะ แบบเต็มที่กับคนที่ อืม เขารักแล้วคนที่รักเขา
เขาคือสเปคของของนิชาไหมคะ ถ้า
ถ้าในเรื่องนิสัยก็น่าจะ น่าจะเข้าข่ายค่ะ ก็เป็นคนที่พอดีสำหรับเราในตอนนี้
เขามาขอเราเป็นแฟนหรือยังคะนิชา
ก็ไม่ยังนะคะ ยังไม่มีการมาแบบว่าเป็นแฟนกันไหมอย่างเงี้ยไม่มี
ในมุมของผู้หญิงอยากได้ยินคำนี้ไหมคะ

สำหรับหนูแล้วคำว่าแฟนมัน มันไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับนิชาค่ะ อืมครับ
แต่มันคือความมั่นใจของคนสองคนมากกว่า ว่าความรู้สึก ณ จริงๆ คืออะไรอะค่ะ
แต่คำ ว่าแฟนมันไม่สามารถมาบอกได้ว่าวันนี้เราหนักแน่นนะ อะไรเงี้ย มันไม่อะค่ะ อืม
สุดท้ายแล้วมันคือความรู้สึกจริงๆมากกว่าที่เราเจอกันเรารู้จักกันแล้วมันมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
คือหนูก็ไม่แน่ใจว่าแบบโอเคคู่อื่นเขาจะต้องเป็นแบบฉบับไหน
แต่ว่าในแบบของเรามันเป็นแบบนี้มัน มันคือแบบนี้ แล้วมันก็เป็นความสบายใจ ทุก อย่างอืม